คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งนะคะ
ที่ถอนตัวจากการให้บริการผู้ที่ใช้สิทธิ์
บัตรประกันสังคมหรือว่าสิทธิ์บัตรทองนะคะ

ได้มีการจัดโรงพยาบาลรองรับแล้วนะคะ
สำหรับกรณีที่โรงพยาบาลเอกชนบางแห่ง
ไม่ได้ให้บริการก็แยกเป็นประกันสังคมสามแห่ง

มีที่ไหนยังไงบ้างจัดที่ไหนรองรับเอาไว้มาดูกันค่ะ

ในแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนาเลขาธิการ

ท่านก็เปิดเผยนะคะว่าจากการแจ้งเปลี่ยน
ของโรงพยาบาลเอกชนห้าแห่ง
กระทบกับคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนค่ะ
ก็จัดหาหน่วยบริการปฐมภูมิในการรักษาพยาบาล
รองรับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โรงพยาบาลหกแห่งที่เป็นโรงพยาบาลเอกชน
ยกเลิกให้บริการผู้ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
และสิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า
หรือบัตรทองแยกเป็นประกันสังคมสามแห่งค่ะ

โรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศ
และโรงพยาบาลศรีระยอง
ส่วนบัตรทองสามแห่งคือโรงพยาบาลมเหศักดิ์
ถอนตัวจากการรับผู้ป่วยบัตรทอง
ทั้งกรณีรับส่งต่อและประจำ
โรงพยาบาลบางนานหนึ่งและโรงพยาบาลวิพารามปากเกร็ด
เดิมไม่มีผู้ป่วยบัตรทองประจำนะคะ
ก็เลยยกเลิกการรับส่งต่อ
ส่วนอีกหนึ่งแห่งค่ะโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
ไม่ยกเลิกการรับผู้ป่วยบัตรทองประจำ
แต่ว่าถอนตัวจากการรับส่งต่อ

แล้วก็ล่าสุดมีโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยด้วยค่ะ
จากเดิมรับคนที่มีสิทธิ์บัตรทองประจำ

แต่ว่าตอนนี้ขอถอนตัวจากการรับส่งต่อ
แต่ยังให้บริการผู้ป่วยบัตรทองประจำต่อไปนะคะ
เนี่ยค่ะก็ข้อมูลตามหน้าจอนี้เลย
ดังนั้นจากกรณีที่มีการแจ้งเปลี่ยนของโรงพยาบาลเอกชน

อยู่ที่โรงพยาบาลมเหศักดิ์ก็จัดสรรไป
ให้ไปรับบริการที่โรงพยาบาลกลางค่ะ
โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
และโรงพยาบาลเลิศสินค่ะ
ส่วนมีสิทธิ์ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมเหศักดิ
ก็ได้กระจายหน่วยบริการที่รับส่งต่อไป
ยังโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
และสังกัดกรุงเทพหานครและอื่นๆแล้วนะคะ
ส่วนหน่วยบริการปฐมภูมิหรือคลินิกต่างๆที่เดิมเนี่ย
ส่งต่อผู้ป่วยบัตรทองไปโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
เปลี่ยนเป็นส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
สิรินทร ภูมิพล นพรัตนราชธานี และโรงพยาบาลกลางค่ะ
ส่วนที่ส่งต่อไปโรงพยาบาลบางนานหนึ่ง
ก็จะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
รวมทั้งเดิมที่ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลวิพารามปากเกร็ด
ก็เปลี่ยนเหมือนกันไปส่งต่อที่โรงพยาบาลภูมิพล
ส่วนจากเดิมที่ส่งไปโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ก็จะเปลี่ยนไปเป็นส่งไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะ

เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ยืนยันแบบนี้นะคะว่า
การออกจากระบบประกันสังคมของโรงพยาบาลเอกชนนั้น
จะไม่กระทบกับผู้ประกันตนนะคะ
เพราะว่าจัดหาสถานพยาบาลทดแทนเอาไว้เรียบร้อยค่ะ
ถ้าท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม
อยากจะรู้ว่าเราจะไปใช้สิทธิ์ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ก็สายด่วนของสปสชหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์นะฮะ